ประเพณีเก่าแก่ของเมืองเชียงคานเขานะครับ
นั่นก็คือประเพณีผีขนน้ำ
โอ้โหเช้าแบบนี้เอ๊ะทำไมพูดถึงเรื่องของผี

และวัฒนธรรมที่งดงามอย่างไรนะครับ

ไปดูว่าเขาน่ากลัวจริงหรือเปล่ากันดีกว่า

นี่แคสเปอร์

น้อยน่ารักนี่คุณน่ากลัวปะล่ะ

บริเวณสนามลานกีฬาองค์การบริหารส่วนตำบล
นาเศร้าอำเภอเชียงคานนะครับ

ทั้งสาวเล็กสาวใหญ่สาวเหลือน้อย

แปลว่าสวยสมวัยนะฮะก็
พากันแต่งกายด้วยชุดสีสันต่าง
สวมหน้ากากที่วาดลวดลายเหมือนหน้าผีไว้บนศีรษะ
ก่อนจะออกลีลาเต้นประกอบจังหวะกันอย่างน่ารัก
สนุกสนานแบบนี้นะครับ

สันนิษฐานว่ามาจากการเลี้ยงผีเจ้าปู่
ซึ่งในอดีตชาวบ้านจะนับถือผีปู่ย่านะครับ
แล้วก็ทุกปีก่อนเข้าสู่ช่วงฤดูการทำนา
จะมีการประกอบพิธีเส้นไหว้เจ้าปู่
โดยจะกำหนดให้ช่วงตลอดเดือนหกทางจันทรคติของปฏิทิน

ทั้งเหล้าทั้งบุหรี่ผ้าแดงผ้านุ่ง
ตามความเชื่อของโบราณนะครับ
ผีขนน้ำเนี่ยแต่ก่อนเขาเรียกว่าผีขน
ผีขนหรือว่าแมงหน้างามนะครับ
ก็จะเป็นหน้ากากแบบนี้แบบที่คุณผู้ชมได้เห็นนี้นะครับ
ก็ถือว่าเป็นการละเล่นพื้นบ้านนะครับ
โดยสมัยก่อนประเพณีนี้ก็จะเรียกว่าการละเล่นผีขน
แต่ทุกครั้งหลังจบการละเล่นผีขนแล้ว

ชาวบ้านจึงพากันเรียกว่าผีขนน้ำ

แล้วก็เรียกจนมาถึงปัจจุบันนี้เองนะครับ
นอกจากนี้ภายในงานยังมีขบวนแห่ข้าวผาม

และการแข่งขันจุดบ้างไฟกันอีกด้วยนะครับ
ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่งดงาม
สิ่งที่สวยงามของชาวเชียงคานที่จังหวัดเลย